ผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ว่าตอนนี้กูโบหรือว่าสุสานแบบมุสลิมที่ปัตตานีค่ะ
แทบจะล้นแล้วนะคะต้องมีการซื้อดินมาถมที่เพิ่มอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยฝังศพจากโควิดมาโอ้โหเป็นสิบสิบศพเลย
และตามความเชื่อของศาสนาอิสลามถ้ามีผู้เสียชีวิต
วิธีการฝังทันทีภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ที่นี่เป็นสุสานแบบมุสลิมหรือว่ากูโบนะคะ

ถ้าเอาแค่ห้าวันแรกของต้นเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ
มีคนที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเนี่ยยี่สิบแปด

วันนะคะตกวันละประมาณห้าศพกว่าเลยค่ะ
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่กูโบโตเบานะคะ
ในตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
เขาบอกว่าเอาแค่ที่นี่ที่เดียวเนี่ย
ฝังร่างผู้เสียชีวิตจากโควิดไม่ต่ำกว่า สามสิบสี่สิบ ร่างแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างมาฝังที่สุสานแทบจะทุกวันค่ะ
ตอนนี้ทางกูโบเองต้องเอาดินมาถมใหม่
ขยายพื้นที่ในการรับศพแล้ว
นางพรชนกเจ้าของร้านขายน้ำที่อยู่ตรงข้ามกูโบนะคะ
ก็บอกว่าคือก็ไม่ได้เห็นเจ้าหน้าที่ขนศพมาฝังทุกวันหรอก

ก็เห็นอย่างน้อยเนี่ยประมาณวันละสองศพสามศพแบบนี้ค่ะ

จะเป็นคนที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าทั้งหมดไหม
หรือว่าจะเป็นคนที่เสียชีวิตจากเหตุอื่นด้วย
แต่ก็บางทีก็มีแห่กันมากับชาวบ้านก็มี